ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ช่วงสงครานที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกจับคดีเมาแล้วขับ
ก็ปรากฏว่าสารก็พิพากษาปรับนะฮะเป็นเงิน หกพัน บาท
แต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้เขาไม่มีเงินที่จะเสียค่าปรับ
ค่ะ ก็ต้องถูกคุมขังแทนการเสียค่าปรับนะฮะ
ทางระเบียบแล้วเนี่ยก็จะต้องอยู่ในที่ถูกกักขังเนี่ย
วันละห้าร้อยบาท หกพันบาทก็สิบสองวัน
แต่ปรากฏว่าถูกคุมขังอยู่แค่สี่วันเสียชีวิต
เสียชีวิตในสถานที่กักขังที่จังหวัดศรีสเกต
ซึ่งญาติเขาติดใจสงสัยมากว่า เสียชีวิตได้ยังไง
เสียชีวิตเพราะอะไรเพราะว่าโดยสภาพของร่างกายแล้ว
มีบาดแผลฟกช้ำปากเจอศีรษะบวมนะฮะ
เจ้าหน้าที่บอกว่า ลื่นล้มในห้องน้ำ ทีนี้เป็นปัญหาขึ้นมาเลยนะครับ
ผู้เสียชีวิตชื่อนายพรมปัญญาเกรดหอมอายุสี่สิบปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาคดีเมาแล้วขับในช่วงเจ็ดวัน
ระวังอันตรายในช่วงเทศกาลสงคราน แล้วสารก็สั่งปรับ หกพัน บาท
อย่างที่บอกนะฮะปัญหาก็คือว่าเขาไปเสียชีวิต
ในสถานที่กักขังที่จังหวัดศรีสะเกดได้อย่างไร
วันนี้นายสมบูรณ์พุทธชาติผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสะเกด
ระบุว่าวันที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ทางสถานกักขังจังหวัดศรีสเกตได้รับตัวผู้ต้องกักขังใหม่
เขาใช้คำว่าผู้ต้องกักขังนะ ได้รับตัวผู้ต้องกักขังใหม่เข้ามา
เป็นชายทั้งหมดสิบเจ็ดคน รวมทั้งผู้ต้องกักขังคนที่เสียชีวิตด้วย
แล้วก็มีผู้ต้องกักขังหญิงอีกคนนึงเจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นตรวจสอบประวัติ
ตามระเบียบเรียบร้อยให้เข้าพักแยกเข้าพักอะไรตามปกติ
ต่อมา ก็ได้รับการแจ้งจากสถานกักขังนะครับ
ว่ามีผู้ต้องกักขังคลุ้มคลั่งเนื่องจากขาดสุราสองคน
นี่คือสิบเจ็ดเมษายนนะเข้ามาเมื่อสิบห้าเมษายน
เมษายนมีผู้ต้องกักขังคลุ้มคลั่งเนื่องจากขาดสุราสองคน
หนึ่งในสองนั้นก็คือนายพรมปัญญาที่เสียชีวิต
พยาบาลก็ทำการตรวจร่างกายผู้ต้องกักขังชายพรมปัญญา
พบว่ามีอาการมือสั่นตลอดเวลามีเหงื่อออกที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง
แล้วตรวจสอบประวัติย้อนหลังพบว่ามีประวัติ ดื่มสุรามายี่สิบสี่ปี
ดื่มหนักถึงขั้นเคยมีประวัติชักด้วย
ส่วนโรคประจำตัวอย่างอื่นไม่มีพยาบาลก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นให้
หลังจากนั้นตอนตีห้า ของวันที่สิบแปดเมษายน
ก็คือเช้ามืดวันที่สิบแปดเมษายน
พยาบาลของเรือนจำแจ้งว่าผู้ต้องกักขังมีอาการช็อกหายใจแผ่วเบา
เรือนจำจึงประสานหน่วยแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีสเกต
ให้มารับตัวไปรักษา กระทั่งเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของ สิบแปด เมษายน
ได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลว่าผู้ต้องกักขังชายพรมปัญญาเสียชีวิต
โดยแพทย์บอกว่าการเสียชีวิตนั้น มีอาการบวมที่ศีรษะ มีร่องรอยบาดแผลตามร่างกาย
ซึ่งทางผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดศรีสเกตบอกว่า
ร่องรอยบาดแผลตามร่างกายเนี่ยมันเกิดจากการใช้เครื่องพันธนาการ
เนื่องจากผู้ต้องกักขังพรมปัญญามีอาการคลุ้มคลั่งอารวาส
ส่วนรายละเอียดการผ่าพิสูจน์ศพตอนนี้ยังรอผล ที่เป็นผลชนะสูตรอย่างแท้จริงจากทางโรงพยาบาลศรีสะเกษอยู่
แต่ว่าทางญาติเขาติดใจนะฮะเพราะว่าแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาไปร้องขอความเป็นธรรมแล้วขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ของทางสถานกักขังของเรือนจำศรีสเกต แต่ว่าทางเรือนจำจังหวัดศรีสเกต
อันนี้ทางแม่ของผู้ตายบอกนะบอกว่าภาพในกล้องวงจรปิด
แล้วก็เอกสารต่างพนักงานสอบสวนสพเมืองศรีสเกต
เอาไปใช้ประกอบสำนวนคดีหมดแล้วนี่เขาก็เลยสงสัยไงติดใจนะครับ
ต้องไปร้องขอความเป็นธรรมถึงอธิบดีกรมรัชธรรมนู่นนะครับ
แต่ทีนี้ในส่วนของเพื่อนผู้ต้องกักขังด้วยกันกับนายพรมปัญญานะครับ
นอนอยู่ด้วยกันเลยบอกว่าเขายืนยันว่าเขาเห็นผู้เสียชีวิตเนี่ยล้ม
โดยบอกว่าตอนประมาณห้าทุ่มนะ ผู้เสียชีวิตได้ลุกขึ้นมา
บอกว่าปวดท้องจะเข้าห้องน้ำแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำ
ขณะกำลังจะนั่งพลาดลื่นล้มหน้าคว่ำลงกับพื้น
เพื่อนที่อยู่ด้วยกันในห้องก็เข้าไปดูพบว่าตอนนั้นยังมีสติอยู่
ก็ประคองมานอนที่เดิม กระทั่งเช้าจึงเห็นว่าหายใจแผ่วเบานะฮะ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยเหลือ
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาล แต่ว่าไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ล้มลง หน้าคว่ำลง พอเขาขึ้นไป เพื่อนมันก็แน่นนะคนคนเยอะนะครับ คนเยอะก็นั่งกันพอขึ้นไปแล้วก็ลื่นล้มลง หน้าคว่ำลง ผมก็เห็นก็ลุกไปช่วย
วยกันพยุงขึ้นมาคือหมดสติแล้วครับผมว่าแบบ จูงขึ้นมาก็เอามานอน
นวดให้แก ยังยังพยุงเข้าลุกได้อยู่เนาะ หมดสติเนาะ ครับ ครับช่วงตีห้าแกซักหายใจไม่ค่อยออก
เพราะว่ามันแน่นมากคนเยอะ อากาศก็ร้อนมากด้วยครับ
คือแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากลูกชายเนี่ยปกติเป็นคนตั้งใจทำมาหากินเขายืนยัน
เรียนจบปริญญาตรีมาช่วยแม่ในการดูแลแม่นะเพราะแม่อยู่คนเดียว
แล้วแม่ก็กำลังไปยืมเงินมาจะสร้างร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ให้ลูกชายทำมาหากิน
แล้วลูกชายก็มาถูกจับคดีเมาแล้วขับ ปรากฏว่าไม่มีเงินเสียค่าปรับถูกกักขัง
แล้วมาเสียชีวิตแบบที่มันไม่ควรจะเสียชีวิตก็เลยต้องขอต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมให้กับลูกชาย
โดยจะไม่เผาศพลูกชายจนกว่าจะรู้สาเหตุที่แท้จริงหรือได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมรัชธรรมนะครับ
สถานที่ควบคุมตัว สถานที่ควบคุมเพื่อการตรวจพิสูจน์
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับคดี นำตัวผู้ถูกกัก
ขังหัวหน้าผู้คุมในคืนวันเกิดเหตุคือสิบแปดเมษายนเนี่ยนะฮะสิบเจ็ดเมษาต่อเนื่องสิบแปดเมษายนช่วงเช้ามืดเนี่ย
เอามาสอบสวน แล้วก็ได้เจอกับแม่ของผู้ตาย ซึ่งทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ไปร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของนายพรมปัญญาด้วยนะครับมอบเงินจำนวนหนึ่งในการช่วยเหลือเบื้องต้นด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐบอกว่าได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
โดยให้มีผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดอุบลราชธานีมาเป็นประธานในการสอบ จะได้เป็นกลางนะครับ ค่ะ
แล้วก็ได้สั่งย้ายผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทั้งหมดออกจากพื้นที่
เพื่อให้การสอบข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความโปร่งใส
ซึ่งส่วนตัวแล้วอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าไม่เชื่อว่านายพรมปัญญาจะลื่นล้มจนเสียชีวิต
แบบจะไปเข้าห้องน้ำคือในที่กักขังเขาจะมีห้องน้ำข้างในใช่ไหมในห้องนอนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ลื่นล้มหัวกระแทกพื้นเสียชีวิตอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าไม่เชื่อนะฮะ
ก็ทำสำนวนทั้งหมด ค่ะทีนี้ทางสภ.เมืองศรีสะเกษเนี่ยค่ะทางผู้กำกับนะคะพันตำ
เอกเสรีภูสาชีวะบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็มี
อายการไปด้วยนะคะไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้ทั้งหมดแล้วก็สอบปากคำผู้ต้องขังที่ถูกกักขังแทนค่าปรับ
สอบปากคำไปแล้วเนี่ยสี่ปากนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีผู้ต้องขังพ้นโทษอีก
หนึ่งชุด พนักงานสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษจะมีการประสานขอตัวมา
เพื่อสอบสวนเพื่อเป็นพยานในคดีอีกครั้ง
รับว่าคดีนี้ประชาชนสนใจ
พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการแบบตรงไปตรงมา
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทราบถึงสาเหตุการตายในเบื้องต้นไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาข้อมูล
ของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญยังไม่มีผลการชนะสูตรออกมานะคะ
ส่วนขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวนจะมีการสรุปสำนวนส่งอัยการ
เพื่อส่งให้สารพิจารณาว่าการตายของนายพรมปัญญาเนี่ย
เป็นการตายโดยมีคนกระทำให้ตายหรือไม่
ถ้าหากเป็นแบบนั้นก็เป็นคดีอาญานะคะ
พนักงานสอบสวนก็จะเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนสอบสวน

ซึ่งในสถานกักขังเนี่ยค่ะ
ทางเจ้าที่ยืนยันว่าก็มีกล้องวงจรปิดนะ
แต่มีกล้องวงจรปิดแค่สองตัว
ตอนนี้ถอดเทปบันทึกภาพให้พนักงานสอบสวนไปแล้วกล้องหนึ่ง

ที่ยังต้องรอส่งเทปภาพวันเกิดเหตุ
เดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะนำมาประกอบสำนวน
เพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปค่ะ